เริ่มต้นนะครับวันนี้เราไปดูความคืบหน้าจากคลิปที่เกิดขึ้น
คลิปที่เชื่อว่าท่านก็คงจะเห็นกันพอสมควรแล้วนะ
คือปกติแล้วถ้ามีประชาชนมีชาวบ้านโดยทั่วไป
ไปหาหมอหมอดูหมอทรงฤษี
ให้ช่วยรักษานะช่วยแก้ไขเรื่องของนู่นนี่นั่น
อันนี้ก็ยังพอทำเนา แต่นี่เป็นพระสงฆ์ ค่ะ อื
พระสงฆ์ไม่ให้เขาทำพิธีนะครับเราไปถึงที่มาแล้วนะครับ
แต่ว่าดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ
นี่ฮะ กลายเป็นว่าพระสงฆ์ต้องมานั่งกราบฤษี
แล้วก็ทำพิธงพิธีเอามงเอาไม้เนี่ยฮะ
มาจิ้มอะไรที่ศีรษะอะไรเนี่ยอย่างนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเขาก็แชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ
พระสงฆ์รูปหนึ่งมาทำพิธีกับผู้ชายคนหนึ่งที่แต่งตัวเหมือนกับเป็นรูสี
แล้วก็มีการระบุว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาพระรูปนี้
ที่โดนของหรือว่าโดนมนต์ดำมานะฮะ
คลิปนี้บอกว่าเกิดขึ้นที่กรสินนะครับอ่า
จากนั้นชายที่แต่งกายคล้ายกับฤษีก็มีการทำพิธีต่อนะฮะ
คล้ายคล้ายกับรดน้ำมนต์ให้พระนะ
ปกติพระต้องไปรดน้ำมนต์ให้เขานี่ฤษีรดน้ำมนต์ให้พระโอ้โห
ราดเลยตักจากโอ่งราดลงไปเลยฮะ
ใช่ค่ะคำถามแรกคือเอ๊ะใช่พระจริง

พระแล้วก็ไปให้ฤษีทำพิธีให้ ใช่นี่ฮะเราตรวจสอบให้แล้วนะครับ
คนที่อยู่ในคลิปนี้เป็นพระจริงนะครับ พระรูปนี้เนี่ยเดินทางมาจากอำเภอหนองบัวแดงจากชัยภูมินะฮะ
มาให้ฤษีทำพิธีให้ ตำหนักของฤษีคนนี้เนี่ยอยู่ที่อำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ นะฮะ
เราก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับไปยังจังหวัดกรสินนะครับ
ท่านผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกรสินนายสุภเดชการถัดนะฮะ
ท่านบอกว่าเหตุการณ์ที่อยู่ในคลิปเนี่ยคนที่ทำพิธีเป็นฤษีนะ ไม่ใช่พระสงฆ์นะครับ
เพราะฉะนั้น ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจึงไม่มีอำนาจในการเข้าไปตรวจสอบ
ส่วนคนที่มาให้เขาทำอันนี้เป็นพระนะครับแต่ไม่ได้เป็นพระในพื้นที่กาลสินไง
เป็นพระในพื้นที่ชายภูมิเพราะฉะนั้นสำนักพุทธที่กรสิน
ก็ไม่ได้อยู่ในขอบเขตอำนาจที่จะจัดการ แต่ท่านก็ส่งเรื่องกันได้นะ
ให้ทางนู้นช่วยตรวจสอบให้หน่อยนะครับแต่ว่าเราเราตรวจสอบให้เพิ่มแล้วนะฮะ
เดี๋ยวท่านรอฟังแป๊บหนึ่งนะครับ เราถามเรื่องนี้เพิ่มเติมไปยังท่านพระประหลัดสุพจน์
ท่านเลขานุการเจ้าคณะอำเภอห้วยพึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดกาลสินนะครับ
ท่านบอกว่าฤษีที่ปรากฏในคลิปเนี่ยอยู่ในพื้นที่บ้านไข้นุ่น
ตำบลไค้นุ่นอำเภอห้วยพึ่งนะครับเป็นผู้ที่เขาอ้างตัวว่าเขานับถือพระนาราย
พระพยายมนะสองพระนะฮะพระนารายกับพระพญายมนะฮะ
ปกติก็จะสวมชุดฤษีแต่บางชุดที่ใส่เนี่ย
ก็จะไม่ใช่ชุดฤษีแต่จะเป็นชุดที่มีสีคล้ายกับจีวรของพระสงฆ์
ชาวบ้านในพื้นที่ไม่มีใครมาฮะที่นี่ ทางท่านเลขานุการเจ้าคณะอำเภอห้วยพึ่งบอกนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านเขารู้กันดีว่าฤษีที่นี่เขาเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ที่มาส่วนมากจะเป็นลูกศิษย์ที่มาจากต่างจังหวัด เวลาที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาก็ใช้ชีวิตเหมือนกับคนปกติทั่วไป
มีเมียนะฤษีมีเมียอยู่ด้วยนะครับอยู่ที่บ้านด้วยกันนี่แหละนะครับ
เวลามีลูกศิษย์มาจากต่างจังหวัดก็มีการทำพิธีแบบนี้ ซึ่งไม่ใช่พิธีทางศาสนาพุทธ
ทางพุทธศาสนาอย่างแน่นอนนะฮะ ส่วน ท่านประหลัดอำเภอห้วยพึ่งนะครับ
นายจรรย์จุนันนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
แล้วก็ตำรวจสพห้วยพึ่งด้วยวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ปรากฏคลิปนี้เดินทางไปที่บ้านของฤษีที่ปรากฏในคลิปเลยนะครับ
อ่าอยู่ที่ตรงเนี้ยฮะข้างหน้าเขาจะไม่ใช่กองทัพอะไรของเรา
ของไทยของเรานะฮะแต่เขาเขียนของเขาเองนะครับ
เป็นป้ายขนาดใหญ่เขียนว่ากองทัพพระนารายทรงศิลป
อ่าแล้วมีวงเล็บที่พักพญายมอ่ามีบ้านเลขที่เอาไว้ข้างล่าง
มีรูปปั้นองค์เทพขนาดใหญ่อยู่ด้วยนี่ฮะ
กับฝ่ายปกครองก็ไปเจอมาแล้วนะครับ อ่าฤษีคนนี้เขาชื่อนายสังทองงอกคำนะฮะ
ตอนไปถึงก็กำลังรักษาโรคให้กับชาวบ้านอยู่นะอืมอ่า
แล้วไปเจอพระอีกสองรูปด้วย โอ้โห ตายแล้วพระคุณเจ้า ค่ะ
นี่ไม่รู้ไปแจ้งข่าวกันยังไงค่ะมาให้ฤษีรักษา
นายสังทองบอกว่าไอ้คลิปที่เผยแพร่กันอยู่ตอนนี้เนี่ย
เป็นคลิปเก่าสองปีแล้วนะฮะทำพิธีจริงนะครับ
ตามที่อยู่ในคลิปนะแต่ตอนนั้นที่ทำเนี่ยอยู่ที่ฉะเชิงเศร้า
อ่าเขาบอกว่าเนี่ยไม่เชื่อดูทรงผมผมได้ อืม
ละทรงกันเลยนะครับ แล้วตอนนี้ย้ายสำนักมาอยู่ที่กาลสิน
ที่ทำไม่ได้ทำพิธีเรื่องของคุณสัยมนต์ดำนะอ่า
เมื่อก่อนเนี่ยเคยทำตอนนี้ไม่ได้ทำตอนนี้แค่ช่วยรักษาการเจ็บป่วยโรคภัยต่าง
โดยใช้ไม้งามจะใช้ไม้งามในการรักษาให้กับชาวบ้านแบบนี้
สิ่งบ่ดีผมบ่เอา ลูกผัวเมียถิ่มผมบ่เอา
เรื่องคุณสัยเรื่องมนต์ดำอย่างนี้ไม่ยุ่งไม่เกี่ยว ไม่ยุ่งครับไม่เอาเลย
ส่วนใหญ่ก็คือโรคภัยไข้เจ็บที่มีประจำตัว
ครับนั่นแหละ อ่าครับปวดหงปวดหัว

ตาอาการยังไงหายว่าเศร้า พวกแล้วโรคเรื้อรังพวกเอดส์พวกมะเร็งยังสิยังเห็นอยู่ ครับ
คันมันนั่นก็ต้องถามว่าผมต้องแลนพ่ายเบิ่งว่าพวกเจ้ารักษาไหวก็ลอง
ก็จากการตรวจสอบของฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจแล้ว
ในพื้นที่ของเขาก็ยังไม่พบความผิดอะไรทางกฎหมายนะฮะ

อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องยังไงบ้าง
บอกว่ารักษาโรคได้ด้วยไม้งามอย่างนี้ทั้งที่ไม่ได้เป็นหมอไงฮะ
จะทำให้คนเข้าใจผิดหรือเปล่าใช่ไหม
แทนที่จะหายกลับเป็นหนักจะทำยังไงตรงนี้

แต่ว่าไม่มีเรื่องของยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายอะไรพวกนี้

ที่เหลือคงต้องทำความเข้าใจกันล่ะว่า
เออถ้าถ้าท่านป่วย

อย่าเพิ่งไปตำหนักฤษี ไปโรงพยาบาลก่อนนะ คะ